คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าการเสียชีวิตของพฤติสาวลาลาเบลนะคะ
เรื่องนี้เป็นคดีใหญ่ที่สื่อทุกสำนักตามกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ตอนนี้พยานหลักฐานต่างค่อยปรากฏออกมา
แต่สิ่งที่เป็นประเด็นสำคัญแล้วก็ตามกันต่อเลย

ก็คือห่วงเวลาการตายของลาลาเบลที่สุดแล้วลาลาเบลตายห่วงเวลาไหนกันแน่
เพราะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาทนายความเจมส์นิติธรแก้วโตนะคะ
ที่จะมาเข้ารายการของคุณจอมขวัญเราก็สอบถามว่า
ไอ้ห่วงเวลาการตายเนี่ยตายที่บ้านตายในรถตายที่คอนโด
มันมีความต่างกันยังไงในแง่ของคดีความเนี่ยนะคะ
ทนายเจมส์บอกว่าแน่นอนว่ามันมีความสำคัญมาก
เพราะความสำคัญจะเกิดขึ้นคือหนึ่งใครผิดบ้าง
สองสำคัญต่อการแจ้งข้อกล่าวหาต่อคนที่ผิด
ถ้าเกิดว่าสมมุตินะคะว่าห่วงเวลาการเสียชีวิตตายที่บ้าน
ทนายเจมส์บอกว่าคนผิดเนี่ยไม่ใช่น้ำอุ่นคนเดียวอย่างแน่นอน
ที่จะถูกแจ้งข้อกล่าวหาแต่ถ้าเกิดว่าตายในรถ
ตายที่คอนโดคนเดียวที่รับกรรมไปเต็มเลยก็คือน้ำอุ่น

คือช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่ประชุมแล้วเขาบอกออกมาเนี่ย
เป็นช่วงเวลา สี่ ชั่วโมงในการเสียชีวิตคือเริ่มตั้งแต่บ่ายสาม จนถึงหนึ่งทุ่มใช่
ถ้านับเวลาแบบนี้บ่ายสามจนถึงห้าโมงเย็นเนี่ยอยู่ในปาร์ตี้อยู่นะ
แต่ว่าหลังจากนั้นทั้งหมดเลยจนถึงหนึ่งทุ่มคือห้าโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่ม
ลาลาเบลอยู่กับน้ำอุ่นแยกเป็นสองส่วนแบบนี้ ฟังง่ายๆแบบนี้ ค่ะ เออ
ทีนี้อย่างที่บอกไปนะคะทนายเจมส์นิติธรท่านก็บอกว่า
ถ้าเกิดว่าเสียชีวิตที่บ้านแน่นอนว่าคุณเห็นแล้วว่าอาการเขาไม่ดีแล้ว
หมายถึงว่าที่บ้านปาร์ตี้นะคุณเห็นอาการเขาไม่ดีแล้วคุณปล่อยเขาตายไปต่อหน้าต่อตา
อันนี้ลักษณะแบบนี้เข้าข่ายความผิดคือทำการประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ก็เห็นอยู่ว่าเขาจะแย่อยู่แล้วทำไมไม่ช่วยเขา
เพราะฉะนั้นคนที่รายล้อมน้ำอุ่นคนที่รายล้อมลาลาเบลในในงานเนี่ย
แน่นอนนะคะว่าถูกต้องแจ้งข้อกล่าวหาอย่างแน่นอน
แต่เอาล่ะเรื่องที่เกิดขึ้นเอาความคืบหน้าล่าสุดเป็นทางการก่อนนะคะ
พลตำรวจตรีสำริทตรงเตาผู้บังคับการตำรวจนครบานแปดค่ะ
วันนี้ก็หลังจากที่มีการประชุมความคืบหน้าเสร็จสิ้นนะคะ
ก็วันนี้ค่ะผู้การนครบานแปดเนี่ย
ก็พูดถึงประเด็นนี้แหละเป็นประเด็นสำคัญ
คือช่วงเวลาการเสียชีวิตของลาลาเบลบอกว่า
รายงานการแพทย์ระบุเวลาการตายเป็นเวลาคาบเกี่ยว
ระหว่างเวลาคือบ่ายสามจนถึงหนึ่งทุ่ม
ซึ่งหลังจากนี้แน่นอนนะคะว่าตำรวจบอกว่าโอเคได้ชุดข้อมูลมาแบบนี้แล้ว
หลังจากนี้ต้องไปสอบปากคำพยานแวดล้อมเพิ่มเติม
เพื่อระบุห่วงเวลาให้แคบลงให้ชัดลงว่าแต่ละห่วงเวลามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เวลาไหนกันแน่ที่ลาลาเบลเสียชีวิตเพื่อนำข้อมูลเหล่านี้ไป
ประกอบการพิจารณาการออกหมายจับบุคคลที่เกี่ยวข้องว่าเป็นใครบ้าง
ที่จะถูกออกหมายจับและถูกออกหมายจับในข้อหาอะไรบ้างลดหลั่นกันไป

ทีนี้ส่วนเรื่องของผลการตรวจสอบข้อมูลนาฬิกาสมาร์ทวอชของลาลาเบล
สวมใส่ก่อนเสียชีวิตเนี่ยนะคะก่อนหน้านี้มีรายงานบอกว่า
คือชีพจรของลาลาเบลหยุดเต้นสักประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาก็คือ ห้าโมงเย็น
ประเด็นนี้ตำรวจก็คือผู้การนครบาลแปดบอกว่า
ยังไม่ได้รับผลการตรวจอย่างเป็นทางการจากกองบังคับการปราบปราม
การกระทำความผิดเกี่ยวกับอาทยากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอท.
หากได้มาแล้วก็จะนำข้อมูลส่วนนี้ก็คือจากสมาร์ทวอชนี่นะคะ
มาตรวจสอบกับข้อมูลทางการแพทย์คือมาจับแมชกัน
จากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญว่ามีความเป็นไปได้ไหม
ว่าเวลาตายของลาลาเบลมันไปสอดคล้องสอดรับกับข้อมูลทางการแพทย์
คือก็ต้องดูแลค่ะว่ามันเชื่อถือได้ไหม
แง่ของกฎหมายก็ดีในแง่ของทางการแพทย์ก็ดี
เรื่องของสมาร์ทวอตที่มีการตรวจสอบกันเนี่ยนะคะ
ระหว่างนี้ค่ะวันนี้ตำรวจได้มีการสอบปากคำพยานเพิ่มเติมอีกประมาณ สองถึงสาม ปากนะคะ
เพื่อไปหาห่วงเวลายังคงเป็นปริศนาอยู่นะคะ
ห่วงเวลาการตายที่ชัดเจนของลาลาเบล
เพราะถ้าเกิดว่าหากลาลาเบลเสียชีวิตในช่วงเวลาอย่างที่คุณบอกไป
คือตั้งแต่เวลา สิบห้า นาฬิกาจนถึง สิบเจ็ด นาฬิกา
คดีนี้อยู่ในรับความผิดชอบของตำรวจสภบางบัวทองนนทบุรีนะ
เพราะว่าช่วงเวลานี้นะคะ สิบห้านาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกา
ลาลาเบลยังคงทำงานอยู่ตอนนั้นยังปฏิบัติงานอยู่
อยู่ในปาร์ตี้บ้านหลังนี้
ถ้าเสียชีวิตตอนนี้จะอยู่ในความรับผิดชอบของสพบางบัวทอง
แต่ถ้านับลงไปอีกถ้าอยู่ในช่วงสิบเจ็ดนาฬิกาจนถึงสิบแปดนาฬิกานิด
จะเป็นช่วงของการเดินทางก็คือลาลาเบลออกมาจากงานแล้ว
โดยน้ำอุ่นเนี่ยอุ้มออกมาและขึ้นรถของน้ำอุ่นวิ่งมาจนถึงคอนโดย่านตลาดพลู
และอีกหนึ่งช่วงเวลานะคะถ้าเสียชีวิต
ช่วงเวลาสิบแปดนาฬิกาถ้าเป็นช่วงนี้นะ
คือมาถึงคอนโดของน้ำอุ่นแล้ว สิบแปด นาฬิกาจนถึง สิบเก้า นาฬิกา
ถ้าเสียชีวิตในหนึ่งชั่วโมงนี้จะเป็นความรับผิดชอบในพื้นที่ของสนบุคโล
ตำรวจก็เลยบอกว่าจะต้องหาช่วงเวลาการตายที่ชัดเจน
ซึ่งบางคนอาจจะฟังแล้วมันทำไมจะต้องโยนกันไปกันมา
เขาไม่ได้โยนนะคะแต่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของชุดที่เขาจะทำงาน
นอกจากนี้เกี่ยวกับเรื่องของการทำคดีด้วยที่เราอธิบายให้ฟังว่าใครอยู่ในช่วงเวลาที่ลาลาเบลเสียชีวิตด้วยค่ะ
นอกจากนี้ยอมรับว่าตอนนี้ตำรวจเองนะคะมีเขาโครงช่วงเวลาการเสียชีวิตแล้ว
รอเพียงข้อมูลจากพยานสนับสนุนเพิ่มเติม
จึงทำให้พนักงานสอบสวนยังไม่สามารถขออนุมัติศาล
นี่ยืนยันเลยนะคะตำรวจยังไม่ขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ต้องสงสัยโดยจะเร่งรัดให้เร็วที่สุดค่ะ
ฟังเสียงผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปดค่ะ
คือต้องมีพยานสนับสนุนได้ว่าเขาน่าจะเสียชีวิตช่วงไหน
เพราะว่าถ้าเสียชีวิตเนี่ย สิบห้านาฬิกาเนี่ย พี่น้องสื่อทุกคนทราบว่าเขาอยู่บางบัวทอง
นาฬิกาเขาขึ้นรถออกจากมาบุญครอง สิบเจ็ดถึงสิบแปดเขาอยู่ระหว่างทาง
สิบแปดถึงสิบเก้าเขาอยู่ในห้อง นี่แหละเป็นเรื่องที่เราพิจารณาในช่วงนี้ เออ
คุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจเนี่ยคือก่อนหน้านี้สื่อรายงานข่าวบอกว่า
ผลการตรวจสอบเบื้องต้นในตัวน้ำอุ่นเนี่ยมีสารเสพติดก็คือยาเคถูกไหม ประมาณสองวันที่ผ่านมา
ล่าสุดล่าสุดกว่านั้นคุณผู้การนครบาลแปดบอกว่าการตรวจสอบเบื้องต้น
ผลการตรวจสอบเบื้องต้นไม่พบสารเสพติดและสารกล้ามเนื้อในตัวน้ำอุ่น
แต่ยังคงต้องรอผลตรวจอย่างละเอียดอีกครั้ง
ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ค่ะตำรวจได้มีการไปสอบปากคำน้ำอุ่น
แล้วก็พ่อแม่ก็ร่วมรับฟังด้วยนะคะน้ำอุ่นยังคงยืนยันบอกว่าไม่ทราบจริงว่าเบลเนี่ยเสียชีวิตตั้งแต่ตอนไหนอย่างไร
ตำรวจบอกว่าเมื่อวานน้ำอุ่นก็ให้การที่เป็นประโยชน์เนี่ยนะคะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมแล้วก็ชาวเน็ตก็ใจเย็นนะคะ
เมื่อวานนี้นักข่าวของเราก็สัมภาษณ์อาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมด้วยนะคะ
ก็ใจร้อนไงว่าทำไมตำรวจไม่ออกหมายเรียกไม่ออกหมายจับไม่แจ้งข้อกล่าวหาสักที
คืออาจารย์ปรเมฆบอกว่าแน่นอนนะคะว่าทุกอย่างจะต้องเป็นไปอย่างรัฐกลุ่ม
เพราะว่าไม่อยากให้ไปจับแพ้ไงมันเสียเวลานึกออกไหม
ถ้าเกิดไปจับแพทย์แล้วทีนี้ความน่าเชื่อถือของตำรวจก็จะลดน้อยลงไปด้วย
ตำรวจขอเวลาเพื่อความชัดเจนในการออกหมายจับนะคะ